สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีกลับมาช่วงนี้
คนร้ายใช้อาวุธปืนสงครามแล้วก็ระเบิดนะคะ
ยิงแล้วก็คว่างใส่สถานีตำรวจน้ำตากใบค่ะ
เจ้าหน้าที่ยิงสวนกลับค่ะก็เลยเป็นการปะทะกัน
เหตุการณ์นี้มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสามนาย

มันยังค่อยค่อยอยู่นะ

โอ้

แล้วคือคนร้ายเนี่ยคือใช้อาวุธสงคราม
มีสงครามด้วยมีระเบิดแสวงเครื่องด้วย

ที่ตำบลเจ๊เหอำเภอตากใบค่ะ
ทั้งตำรวจและคนร้ายปะทะกันเป็นระลอกระลอก
ทำให้ตรงจุดที่เป็นที่ตั้งของสถานีตำรวจน้ำตากใบเนี่ย

แล้วก็ระหว่างการเปิดฉากยิงปะทะกันของทั้งสองฝ่าย
มีชาวบ้านจำนวนนึงที่อยู่แถวนั้นตกใจ
แล้วก็ต้องออกมาหาที่คือหาที่กำบังกันชุนละมุนเลย

ก็ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสามนายนะคะ
คือพลทหารสุไลมารยูโซะอายุ ยี่สิบสาม ปี
โดนสะเก็ดระเบิดที่ขาขวาเหนือตะตุ่ม
เจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนโอภาสแสนสม

ขาซ้ายโดนสะเก็ดระเบิดเนื้อฉีกขาด
ขาขวาโดนสะเก็ดระเบิดเล็กน้อยค่ะ
อีกท่านหนึ่งคือเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดน
เอกวัตรเกรดด้วงอายุสี่สิบเอ็ดปี
สะเก็ดระเบิดระหว่างชายโครงกับเอว
เจาะใส่สายยางลำตัวมีสะเก็ดระเบิดเล็กน้อยค่ะ
อกจากนี้ก็ยังมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บอีกสองรายนะคะ
ทั้งหมดนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์
และล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วค่ะ
ขณะที่พลตำรวจตรีแวสาแมสา
และผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาส
และพลตรีเฉลิมพรขำเขียว
ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส
ก็ไปกับเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด

ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็คือที่สถานีตำรวจนั่นแหละค่ะ
มีรถเก๋งของเจ้าหน้าที่ถูกไฟไหม้
แล้วก็ถูกกระสุนปืนเสียหายสามคัน
มีรถกระบะของราชการเสียหายอีกหนึ่งคัน
ซึ่งคุณผู้ชมถ้าดูแต่ละคันเนี่ยนะคะ
จะมีร่องรอยระเบิดแสวงเครื่องแบบไป๊บอม

พบเป็นระเบิดไฟล์บอมที่ยังยังไม่ทำงาน

ใช่ครับ นะคะกะมาถล่มเลยนะคะ
คนร้ายเนี่ยจากการสอบสวนนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่ามากันกว่าสิบคนนะคะ
แล้วแฝงตัวเข้ามาข้างกำแพงของสถานีตำรวจ

อย่างที่เราเห็นไปในคลิปตอนต้นนั่นแหละค่ะ

ยิงถล่มใส่ด่านสุรกากรตากใบ
รั้วทั้งกำแพงกระจกหน้าต่างพลุน

คนร้ายลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้า

สภาพเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เสาไฟฟ้าหกต้นนะคะ

เอาระเบิดแสวงเครื่องใส่ไว้ในถังแก๊สปิ๊กนิกค่ะ
แล้วจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสาร
แล้วเอาไปตั้งไว้หน้าร้านสะดวกซื้อที่หมู่สี่ตำบลเจ๊เห
คือก่อเหตุรัวติดติดกันในหลายจุดหลายพื้นที่เลยนะคะ
ในอำเภอตากใบว่าที่ร้อยตรีจิรัตน์สิริวัลลบ
บอกว่าทั้งสี่จุดยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะ
ว่าเกิดจากการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มผู้ไม่หวังดี

แต่ว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับการเดินทางของประชาชนสองประเทศ
ตอนนี้ก็มีการตั้งศูนย์เยียวยารับเรื่องร้องทุกข์
จากประชาชนที่ได้รับผลกระทบทางด้านร่างกายและทรัพย์สินแล้วค่ะ
นี่คือสถานการณ์ที่ตากใบนราธิวาสนะคะ
ซึ่งขวัญและกำลังใจของเจ้าหน้าที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งจริงนะคะ

และวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ทรงพระกรุณาปลดเกล้าปลดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส
เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน
มอบให้เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ
โดยได้น้อมนำกระแสพระราชดำรัสความห่วงใยจากทั้งสองพระองค์
ให้เจ้าหน้าที่หายจากอาการบาดเจ็บโดยเร็ว
ยังความปลื้มปิติแก่เจ้าหน้าที่และครอบครัวอย่างยิ่งค่ะ